ยังอยู่ที่เรื่องของโควิด สิบเก้า แต่เมื่อศิลปินติดโควิด
ศิลปินก็ต้องไปโรงพยาบาลสนามแล้วเมื่อศิลปินหายป่วยแล้ว
จะออกโรงจากออกจากโรงพยาบาลสนามนั้น มีคอนเสิร์ตซะหน่อยแม่
โควิดไม่ได้ทำลายปอดพี่เขาเลยนึกว่าพี่โป่ง
โอ้โหนี่แหละฮะ แม่เพลงยอมใช่ไหมยอมของหินเหล็กไฟ
ใช่ครับ นะครับโอ้โหพลังปอดสุดยอดมาก
เป็นมินิคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งที่อุดรธานีครับ
เมื่อผู้ป่วยโควิดสิบเก้าหายดีแล้ว
วันสุดท้ายที่จะอยู่ที่โรงพยาบาลนะ
อยากจะตอบแทนบุคลากรที่ช่วยดูแลแล้วก็คลายเครียดให้กับเพื่อนๆที่ต้องรักษาตัวต่อ
ก็ทดสอบพลังปอดด้วยการจัดคอนเสิร์ตเล็กขึ้นมา
บรรยากาศอบอุ่นเพลงที่ได้ฟังอยู่นี้คือยอมของหินเหล็กไฟ
บุคลากรทางการแพทย์เห็นไหมครับยืนโบกมือโบกไม้บรรยากาศอย่างกับคอนเสิร์ต

ส่วนผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนามก็ได้ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย
แต่เบานะเบาเดี๋ยวปอดไอ้นั่นอยู่นะฮะ
โบกมือโยกตามจังหวะเพลงขอให้ทุกท่านหายเร็วครับ